ตอนนี้นะคะก็น้ำใจยังคงหลั่งไหลไปต่อเนื่องสำหรับพี่น้องชาวใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ
นายกรัฐมนตรีสั่งกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ประสานกับทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ส่งข้าวลงไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้นะคะคือตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝน
จะยังคงมีฝนตกอยู่นะคะวันนี้เป็นวันแรกต่อเนื่องไปเลยนะคะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ นายชยพล ทิติศักดิ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะหัวหน้าส่วนอำนวยการกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
โดยเน้นย้ำให้ภาคใต้ติดตามสภาพอากาศและปริมาณฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ในช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบห้า มกราคม จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะคะ
ใน หก จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส
ก็เลยมีการกำชับให้จังหวัดต่างๆเหล่านี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักและฝนตกสะสม
ชาวเรือควรระมัดระวังการเดินเรือ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้
ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงค่ะ
สำหรับผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ก็เลยสั่งการ
ให้กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ

ตามพื้นที่เป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ให้เร็วที่สุด
สำหรับผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยทั้ง แปดสิบสาม คน
ดำเนินการจ่ายเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพ
ให้กับครอบครัวแล้ว แปดสิบสอง ราย
ส่วนอีกหนึ่งรายอยู่ระหว่างการรอพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
และดำเนินการทางนิติเวช
ส่วนบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากการสำรวจในเบื้องต้น

ให้เร่งตรวจสอบข้อมูลจัดทำบัญชีความเสียหายของบ้านเรือนให้ละเอียด
แล้วก็วางแผนช่วยเหลือและซ่อมแซมบ้านเรือนต่อไป
ทีนี้มาดูผลกระทบต่อสถานศึกษากันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เปิดการเรียนการสอนได้แล้วร้อยละเก้าสิบเก้า
สำหรับสถานศึกษาที่ยังมีปัญหาให้ทางจังหวัดนั้นร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
จัดหาสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อให้นักเรียนได้ไปเรียนหนังสือกันอย่างต่อเนื่องค่ะ